จังหวัดภูเก็ตนะครับก็เป็นความคืบหน้ากรณีที่
นักเรียนเนี่ยนะครับพาเพื่อนเป็นนักเรียนรุ่นพี่พาเพื่อนไปตบนะฮะ
นักเรียนรุ่นน้องนะครับอายุสิบเอ็ดปีเข้าไปในบ้านเขาเลย
นะครับให้มาให้ปากคำนะครับสิบคนแม่ของเด็กบอกว่ายังไง
ฉันก็แจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ เด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบนะครับถูกรุ่นพี่รุมทำร้ายถึงในบ้านนะครับ
ภูเก็ตนะครับนำมาเผยแพร่แชร์ต่อกันในโลกออนไลน์ต้นโพสต์ระบุข้อความว่าสามคนรุมทำร้ายเด็กป ห้า จนต้องร้องขอชีวิต มาทำร้ายร่างกายหลานเราถึงในบ้าน
เด็กอยู่กันสองคนพ่อแม่ไปธุระ
ครูไม่ให้บอกพ่อแม่จะฆ่า
อายุแค่นี้ทำได้ขนาดนี้
ทำร้ายตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เมษายน

ขณะที่แม่ของน้องผู้เสียหายเห็นคลิป
แม่ร้องไห้เลยครับแม่รับไม่ได้แม่ร้องไห้เลย
ลูกสาวถูกทำร้ายในบ้านนะฮะ
เลยไปแจ้งความที่สพวิชิตนี่แหละครับ
แล้วก็จะดำเนินคดีกับกลุ่มรุ่นพี่
วันนี้ทีมข่าวไปพบกับนางสาวสันสนีนะครับ
แม่ของน้องที่ถูกรุ่นพี่ทำร้ายนะครับ
บอกว่ารับไม่ได้เห็นลูกเจอแบบนี้

ยังกินนอนในบ้านเราอีกสองวันนะฮะ
ลูกบอกว่าไม่บอกแม่เพราะพี่เขาขู่
จะฆ่าและจะพาเพื่อนมารุมกระทืบอีก
ส่วนสาเหตุเกิดจากลูกสาวไปพูดว่า

รุ่นพี่คนนี้ก็เลยพาพวกมาทำร้ายครับ ก็เอาให้ถึงที่สุดค่ะ ใช่ค่ะ ลูกเราเราเลี้ยงมาเรารักกันนะ มาทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าปล่อยไว้ก็ไปทำคนอื่นแล้วเลยนะที่น้องกลับมาบ้านแล้ว เอาให้ถึงที่สุด
หนูว่าไม่ไม่ไม่ค่อยชอบไอ้พวกกลุ่มที่รุมกระทืบลูกเราอะนะ ถึงทีนี้ไอ้เด็กคนนั้นน่ะที่ลูกเราบอกอะ
มันก็ไปบอกไอ้พวกเด็กนี้เด็กนี้ก็ขี่รถมาถึงก็ปิดประตูตีเลย
ปิดประตูปิดผ้าม่านตี
ขณะที่ตำรวจสพวิชิตนะครับได้เรียกกลุ่มรุ่นพี่สี่คนที่ทำร้ายเขา
มาสอบปากคำพร้อมกับผู้ปกครองให้การบอกว่าในห้องที่เกิดเหตุ
มีเพื่อนอยู่สิบคนนะไม่ใช่แค่สี่คนซึ่งพนักงานสอบสวนจะทยอย
เรียกตัวมาสอบเพิ่มนะครับให้ครบหนึ่งในพี่สาวของฝั่งที่ก่อเหตุ
ยอมรับว่าการกระทำของน้องสาวนะฮะมันมันรุนแรงล่ะ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการขู่ฆ่าน้องที่อายุสิบเอ็ดขวบ
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดแล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับให้กับน้องสาวด้วยนะฮะ
เด็กทั้งสี่คนอยู่ปรากฏว่ามีผู้ปกครองรายหนึ่ง
พาลูกสาวอายุสิบสามปีมาแจ้งความร้องทุกข์ครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับกลุ่มเด็กหญิงที่ถูกที่รุมทำร้าย
เด็กกลุ่มผู้หญิงที่รุมทำร้ายร่างกายลูกสาวของเธอเหมือนกัน

อีกเคสหนึ่ง นะครับแต่ว่าบอกว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน ค่ะ
อ้างว่ากลุ่มเดียวกันนี่แหละที่ทำร้ายลูกเธอเหมือนกัน
มีคลิปขณะที่เด็กผู้หญิงเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายด้วย
ผู้ปกครองเล่าบอกว่าเพิ่งเห็นคลิปจากเพจ
ตกตะลึงกับพฤติกรรมที่รุนแรงของนะฮะกลุ่มนี้

คลิปเหตุการณ์นี้นะครับแหมรุ่นพี่ผู้หญิงลงมือทำร้าย
ตบตีชกต่อยลูกอุ้ยถีบหัวลูกทำไมทำอย่างนี้
เหมือนนัดกันไปเคลียร์ปัญหาอะไรสักอย่าง

ผู้กำกับการสพวิชิตระบุว่า
ได้สอบปากคำผู้เสียหายอายุสิบเอ็ดขวบ

จากนี้ไปจะรวบรวมพยานหลักฐาน
ใบรับรองแพทย์ใบชนสูตรบาดแผล

ส่วนผู้ต้องหาก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปทั้งหมดแล้วครับ